ราวนี้เกิดขึ้นที่ในโลกออนไลน์อีกแล้ว
มีการนำมาแชร์กันกรณีหนุ่มคนหนึ่ง

มีทั้งเหรียญบาทเหรียญยี่อ่า

อันนี้โลกโซเชียลก็ตอนแรกชื่นชม
ชมแบบว่าเก็บหอมรอมริบนำมาซื้อรถได้
แต่ตอนหลังโลกโซเชียลเขาไปขุดเหมือนกันนะ

นั่นสิฮะ ก็มีหลายความเห็นที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กัน
แต่ว่าภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เขากำลังนับเงินกันอยู่
อย่างที่บอกไปมีทั้งแบงค์ยี่สิบแล้วก็เหรียญรวมกว่า สามหมื่น บาทนะคะ
ที่ชายจากจังหวัดนครศรีธรรมราชคนนี้
เขาหอบเงินมาแล้วก็เดินทางไปซื้อรถมือสองในจังหวัดสุราธานีนะคะ
แล้วก็ข้อความชื่นชมอย่างที่บอกไปบอกว่าแหมอดออมแบบนี้
ก็ชื่นชมอะค่ะแล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่า
หนุ่มคนนี้ได้เงินมาในทางที่ผิดหรือไม่หรือเปล่า
หรือว่าเก็บเงินเอง นะคะนายสุวิทย์คำจีน
คนนี้เขาอยู่หมู่สามในตำบลหนองไซอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เป็นเจ้าของเต็นท์รถ ที่หนุ่มคนดังกล่าวมาซื้อรถ
เล่าให้ฟังว่าเหตุดังกล่าวได้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้า
วันที่สิบสี่พฤศจิกายนที่ผ่านมา
โดยคนที่มาติดต่อซื้อเนี่ยได้ขี่จักรยานยนต์มาค่ะ

บอกว่ามีเงินมากว่า สามหมื่นหกพัน บาท
เงินนี้ได้มาจากการเปิดหมวกรำมโนราตามจังหวัดต่าง
เก็บเงินมาโดยเฉพาะเพื่อที่จะมาซื้อรถเก๋ง
แต่ว่ารถที่เขาสนใจเนี่ยเขาตั้งราคาไว้ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาท
เจ้าของเต้นรถบอกว่าแม่หนุ่มคนนี้
มีเงินมาแค่สามหมื่นกว่าบาท

เห็นว่าเป็นคนทำมาหากินรำมโนราสะสมเก็บเงิน
ก็เลยตัดสินใจลดราคาให้ครึ่งต่อครึ่งขายไป สามหมื่นสามพัน บาท
แล้วก็หารถบรรทุกไปส่งให้ที่อำเภอศรีชน
ในจังหวัดนครศรีธรรมราชอีกด้วย
เพราะว่าคนที่เขามาซื้อเนี่ยบอกว่าขับรถไม่เป็นก็ใจดีอะค่ะ
เหตุการณ์นี้มีการนำมาแชร์ต่อเนื่องกัน
แล้วก็เกิดกระแสดราม่าในโลกโซเชียล
บอกว่าอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวของหนุ่มคนนี้ในสมัยก่อนหรือเปล่า
คนมองว่าอาจจะเป็นโจรเป็นคนไม่ดีหรือว่าเป็นอะไร
แต่ว่าส่วนตัวของเขาที่เห็นก็เกิดความสงสารนะคะ
เพราะว่ารำมโนรากว่าจะได้เงินมาก็ไม่ได้เรื่องง่าย
หอบเงินมาขนาดนี้ก็ คิดว่าน่าจะเป็นคนดี
เพราะว่าถ้าเป็นคนไม่ดีเนี่ยก็คงจะถูกจับดำเนินคดีไปแล้วล่ะ
ครับก็คือมีคนเอามาโพสต์เขาบอกว่าเอามาแฉว่า
จริงหนุ่มคนนี้นะฮะก็เคยไปยืนพนมมือขอเงินอยู่ริมถนน
แล้วก็หรือแม้แต่มีคนเคยโดนขโมยรถจักรยานยนต์ไป

เรื่องนี้ในโลกโซเชียลเขาก็มีการตรวจสอบมีการแฉเขาบอกว่า
เกือบจะซึ้งอยู่แล้วเชียร์เรื่องนี้
แต่ตอนจบจะเป็นอย่างไรต้องรอติดตามกันก่อนนะฮะ